ยังอยู่กันที่ภาคใต้คุณผู้ชมค่ะพาไปจังหวัดสงขลานะคะ
คราวนี้พาไปไร่องุ่นกันหน่อยที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าบรรยากาศดีมาก
เทียบกันดูสิว่าหน้าคุณชนะกับอังุ่นอะไรอย่างนี้
อันไหนมันจะน่าทานกว่ากันเออเห็นไหมล่ะ

ระแวกนั้นก็นิยมไปท่องเที่ยวกันเยอะมากเลย
แต่ว่าคราวนี้ดิฉันไม่ได้พาไป
ขอส่งผู้สื่อข่าวของเราพาไปหน่อยนะคะ
ติดตามกันเลยกับคุณอุบลรัฐนวลเนียมค่ะ
ต้องบอกว่าตอนนี้เจ้าของสวนที่นี่ใจดี
เปิดให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้เข้ามาเยี่ยมชมความสวยงามของสวนองุ่นแห่งนี้กัน
แต่มันจะมีความสวยงามแค่ไหนนั้น เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ
ไม่ต้องเดินทางไปไกลถึงภาคเหนือเพื่อชมสวนองุ่นกันแล้ว
เพราะที่อำเภอรัฐภูมิจังหวัดสงขลาก็มี
สร้างความงุนงงให้กับหลายๆคนเลยทีเดียว
เพราะไม่คิดว่าองุ่นสามารถปลูกได้ในภาคใต้
แต่หนุ่มคนนี้พิสูจน์แล้วว่าปลูกได้จริงให้ผลผลิตจริง
หลังจากใช้เวลาศึกษามา สาม ปีค่ะ
ความชอบที่อยากจะทำครับเพราะว่ามันเป็นพืช ใหม่ที่ว่า คนใต้
คนทางใต้ยังคิดว่ามันเป็นของเมืองหนาว
มันขึ้นอยู่ในเมืองในอากาศหนาว
คือเอามาปลูกเลยแต่เจอปัญหา

ผมก็เลยคิดว่าดินนี่แหละ

บวกกับการให้น้ำต้องต้องเหมาะสมนะครับ
หลังจากที่ความตั้งใจประสบผลสำเร็จ
ได้เข้าไปเยี่ยมชมสวนองุ่นด้วย
เพราะอยากให้ทุกคนเห็นว่าองุ่นก็สามารถปลูกในพื้นที่ภาคใต้ได้
และอีกอย่างอยากให้คนที่ไม่เคยเห็นต้นองุ่น
ได้มีโอกาสเข้าชมอย่างใกล้ชิดนั่นเองค่ะ
อยากให้เขาเห็นว่าเอออังเวงมันทำได้ภาคใต้
อย่าไปคิดว่า องุ่นมันอยู่ในเมืองหนาว
เชียงใหม่หน้าร้อนมันไม่ใช่หนาว
ครับ แล้วก็ตอบโจทย์ว่าเออ
อย่าเข้าใจผิดว่าองุ่นปลูกได้เฉพาะที่หนาว
มันปลูกได้ทุกที่ทั่วไทย
มันอยู่ที่คนดูแลคนปลูกว่าจะใส่ใจแค่ไหนครับ
หลังจากที่เปิดให้เข้าชมแต่ละวันมีผู้เข้าชมจำนวนมาก
บางวันมากกว่า สองพัน คนเลยทีเดียว
สวนองุ่นทันธิตาจึงเป็นที่รู้จักในระยะเวลาอันรวดเร็ว
คนที่เข้ามามีความสุขเกิดรอยยิ้ม
ก็ยิ่งสร้างแรงบันดาลใจให้กับเจ้าของสวนไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ
ก็ดีใจนะครับที่คนเข้ามาแล้วมีรอยยิ้มกันทุกคนนะครับ
คือได้เห็นองุ่นกัน จะจะ
แล้วก็ได้เดินเข้าแปลงแบบที่ว่า
สามารถเดินเข้าแปลงเดินชมเดินถ่ายรูปได้เลย

ในขณะที่สวนอื่นเขาไม่ยอมให้เดินเข้าแปลงเลย
เขาจะให้ดูแค่รอบนอกครับ
แล้วอีกอย่างไม่ต้องเสียค่ารถไปดูที่ไหนไกลๆครับ
รัตภูมิบ้านเราจังหวัดสงขลาเนี่ยครับก็มีครับ

คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจแต่ยังไม่ได้เดินทางไปแล้วก็
วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้
จะเปิดให้เข้าชมเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ
หากไม่อยากพลาดชมความสวยงามขององุ่น

ก็ไปกันได้เลยที่สวนองุ่นทันทิตา
ตำบลท่าชมวงอำเภอรัฐภูมิจังหวัดสงขลา
ขอความร่วมมือห้ามสัมผัส ห้ามเด็ดผลองุ่นจากต้นนะคะ หากอยากชิมอ
อุบลรัฐนวรเนียมข่าวเทราะทีวีรายงาน
โอ้โหเอาล่ะทางสวนก็ขอความร่วมมือเอาไว้ นะ ค่ะ

เดี๋ยวรอช่วงปลายปีรับรองได้ทานแน่ มีคุณผู้ชมบอก